ไปดูเหตุสลดนะคะเหตุไม่การไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นในโรงเรียนบ้านกาดใต้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นอายุสักยี่สิบปีมาเกาะกลุ่มนั่งเล่นกันที่บริเวณม้าหินอ่อนของโรงเรียน
แต่แล้วจู่หนึ่งในวัยรุ่นนะคะขอยืมขอยืมปืนของคนตายเนี่ยมาควงเล่นหน่อย
ครับมาควงเล่นหน่อยแต่เขาถอดแมกกาซีนของปืนออกแล้วนะคะ
แต่ประเด็นคือมีกระสุนเนี่ยติดอยู่ในรังเพลิงสุดท้ายจังหวะที่มีการควงเล่นอยู่
ปืนลั่นใส่ที่บริเวณแถวแถวแก้ม จนกระทั่งเจ้าของปืนเสียชีวิตนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบโอ้โหไม่คาดคิดเลยอะค่ะกลุ่มวัยรุ่นเองเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจอะนะ
ยืมปืนเจ้าของคนตายเนี่ยมาควงเล่นแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีกระสุนที่แบบติดอยู่ในรังเพลิงอะนะคะ
ภายหลังจากเกิดเหตุค่ะตำรวจสภ.เขลางนครนะคะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายมงคลวัยสิบเจ็ดปีนอนตายจมกองเลือดอยู่ที่บริเวณโต๊ะหินอ่อนนี่แหละ
สภาพใบหน้าบริเวณแก้มซ้ายค่ะมีร่องรอยกระสุนหนึ่งนัดมีเลือดไหลออกจำนวนมากจนกระทั่งเสียชีวิตคาที่
ทีนี้บริเวณจุดเกิดเหตุยังพบอาวุธปืนซึ่งเป็นปืนที่แบบเกิดเหตุที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละนะคะ
เป็นปืนบีบีกันค่ะดัดแปลงหนึ่งกระบอกพร้อมกับกระสุนสองนัด
ส่วนตัวคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือเพื่อนของผู้ตาย
นายนัทธวุฒิวัยยี่สิบปียืนรอให้การอยู่ด้วยสีหน้าที่แบบโอ้โหทั้งช็อกทั้งตกใจเนี่ยค่ะ
นายณัฐวุฒิวัยยี่สิบปีเป็นเพื่อนของผู้ตายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนรวมทั้งผู้ตายด้วยนะ
รวมหกคนด้วยกันเนี่ยมานั่งเล่นอยู่ที่ศาลาในโรงเรียนนี่แหละ
จากนั้นผู้ตายก็เลยนำปืนออกมาโชว์เขาก็เลยถามผู้ตายว่าในปืนอะมันมีกระสุนไหม
ผู้ตายบอกว่ามีมีมีสองลูก ตัวนายณัฐวุฒิค่ะเขาก็เลยแกะแมกกาซีนออก
แล้วก็กะว่าจะควงเล่นสักหน่อยโดยที่ไม่รู้ว่ากระสุนมันติดอยู่ในรำเพลิง
พอควงไปควงมาเท่านั้นแหละค่ะปั้ง โดนแก้มของเจ้าของปืนตาย
จังหวะที่ควงมันต้องควงตรงโก่งไกลปืนเนอะ แล้วมันอาจจะไปไปโดนตรงไกลปืนหรือเปล่าหรืออย่างไรนี่แหละ ใช
ด้วยความที่น้องไม่ใช่เจ้าของปืนอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องอาวุธปืน
หรือว่ากระสุนปืนโดยที่ไม่รู้ว่าถอดแมกกาซีนออกปืนหรือว่าลูกกระสุนเนี่ยมันสามารถที่จะติดอยู่ที่รังเพลิงได้
สุดค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ได้เจอนะคะเจอเพียงนายธนวัฒน์วัยสิบเจ็ดปีเป็นน้องชายของคนตาย
แล้วคือโอ้โหพี่ก๊อฟฟังแล้วแบบหดหูใจมาก
เขามานั่งอยู่ที่บริเวณจุดที่แบบพี่ชายเขาตาย
เพราะว่าคิดถึงพี่
เพราะว่าพี่เนี่ยนอนตายจมกองเลือดอยู่ตรงนี้
เขาก็มานั่งร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเพราะว่าคิดถึงพี่
แล้วเขาบอกว่าครอบครัวทั้งหมดรวมทั้งตัวเขาตอนนี้
แม้ว่าจะเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ยังทำใจไม่ได้
คุณแม่เนี่ยใจสลายเลยนะคะที่สูญเสียพี่ชายก่อนวัยอันควร
แม้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุก็ตามแต่ครอบครัวเนี่ยแบบทำใจไม่ได้จริง
ทีนี้ด้านของเพื่อนของผู้ตายนะคะ
เพื่อนของผู้ตายวัยสิบเจ็ดปีที่แบบผู้สื่อข่าวไปเจอ
เขาก็บอกว่าทั้งหมดเป็นเพื่อนกันจริงรักกันมานานคบกันมานาน
ไม่เคยมีเหตุการณ์ที่แบบขัดใจกันบาดหมางกันมาก่อน
เหตุการณ์ครั้งนี้เขายืนยันแทนเพื่อนว่าเป็นอุบัติเหตุจริง
แล้วทั้งหมดก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

หรือจริงแล้วไม่ควรจะพกปืนไปโชว์ด้วยซ้ำ
ถูกต้องกำลังจะบอกว่าปืนมันไม่ใช่ของที่ต้องพกไปนั่งคุยกับเพื่อน
เล่นกับเพื่อนเพราะมันเป็นมันต้องมีคนที่มีใบอนุญาต

เขาผ่านการอบรมผ่านการเรียนมาในการใช้ปืน
เด็กเยาวชนก็อย่าไปเอามาพกกันแบบนี้นะครับ